ขนาดพระยังโดนผีหลอกแล้วเราจะทำยังไงกันดี
มีพระรูปหนึ่งขับรถขับรถนะขับรถมา
แล้วอยู่อยู่รถก็ตกไปข้างทางไปพุ่งชนท่อปลาปลาจนแตกค่ะ
ชาวบ้านก็รีบมาดูพอเห็นอ้าวคนขับเป็นพระนี่นะ
พระบอกว่าอัตมาหักหลบผี
แต่ไม่รู้ว่าตกลงหักหลบผีหรืออัตมาเป็นผีหรืออะไรกันแน่
เพราะว่าจังหวะที่เริ่มชุนละมุนแจกตำรวจมาอะไรมา
พระหายค่ะหายไปเลยอุ้ยหนีไปเลย

เอาเดี๋ยวลองดูลองดูเพราะชาวบ้านเขาบอกเขาขับตามคันนี้มานานแล้ว
ขับสายไปสายมาเหมือนคนเมาก็ไม่คิดว่าคนขับจะเป็นพระ

ที่ถนนสายโคกสำโรงลำบัวลอยในอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เจอพระแล้วนะคะแต่ว่า

พระก็ยื่นบัตรประชาชนให้ชาวบ้านถ่ายเอาไว้
ทราบชื่อคือพระครูวินัยทรหรือนายวิเชียนเพชรคุ้มอายุห้าสิบแปดปี
เป็นถึงพระเลขาเจ้าคณะตำบลวัดดังในปราจีนบุรีนะ

พระบอกว่ากำลังกลับวัดที่ปราจีนบุรี
ถึงที่เกิดเหตุตกใจเห็นผีโผล่มา
หักรถหลบผีลงไปตกไปข้างทางชนท่อซีเมนแตก
พระเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่มีอาการมึนงง
แต่ชาวบ้านบอกผมเห็นรถคันนี้ขับสายไปสายมานานแล้ว
ต้องขับตามมาดูเพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ

วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปที่วัดต้นสังกัดของพระรูปนี้เลยนะคะ

ไปเจอกับเจ้าอาวาสพระครูประพากรวรกิจ
หรือมหาสุชาติฐานวโรนะคะ
เจ้าคณะตำบลโคกไม้ลายก็บอกว่า
พระรูปนี้เป็นพระลูกวัดจริงเพิ่งมาอยู่ได้สามปี
แต่เป็นพระที่ชอบขับรถไปไหนมาไหนเองตลอดเลย
เจ้าอาวาสบอกเตือนแล้วเตือนเล่านะว่ามันไม่เหมาะสมอย่าไปทำ
ล่าสุดนี่ออกไปสิบสามมกราคมจนบัดนี้ ยังไม่เห็นกลับมาที่วัดเลย
ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่าเมาแล้วไปขับจริงก็จะต้องมีการจับศึกส่งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
ส่วนชาวบ้านบอกว่าตอนจังหวะชุลมุนก็ไม่รู้ว่าพระไปโทรศัพท์เรียกคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจากไหน
สะพายย่ามคล่อมมอเตอร์ไซค์ไปเลย หายไปเลย ไปเลย ค่ะ